ประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมีเดียประเด็นทางสังคม
ที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยนะคะ
กรณีที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับกรณีคนขับรถฉุกเฉิน
ว่าไอ้ขับรถช้ามันมีที่มาที่ไป
เราเคยได้ยินไม่เป็นสับปะรดถูกไหม
แต่เหตุที่มานี้มันเกิดจากเป็นเรื่องเพราะสับปะรดหรือเปล่า
เมื่อก่อนเขาเคยมีอดีตกันไปซื้อขายสับปะรด ใช่
แล้วจ่ายตังค์แบบอาจจะขาย ยี่สิบ บาท จ่าย สิบ บาท
แล้วพอมาคนซื้อสับปะรดเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บบ้าง
คนขายเนี่ยเขามาขับรถพาไปส่งโรงพยาบาล

โกรธกับเงินสิบบาทที่โดนโกง
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับจะแกล้งขับรถช้าแล้วก็มีการโพสต์เรื่องนี้
ทีนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยกับโพสต์นี้ค่ะ

คือเขาก็แฮชแท็กผลกรรมของแกมาถึงแล้ว

ก่อนที่เขาจะมาทำงานที่โรงพยาบาลเขาก็ขายสับปะรดปอกแถววัดทองย้อย
แล้วทีนี้มันเกิดเหตุการณ์คือกรรมการวัดเดินมาดูสถานที่เตรียมจัดงาน
แล้วหนึ่งในนั้นคือแก แกมาถึงร้านฉันหยิบสับปะรดกินหนึ่งถุงฉันขายสิบบาทเออฉันขายยี่สิบ
แต่ว่ามันมีป้ายสิบบาทด้วยแกจ่ายแค่สิบบาท
แล้วเหมือนกับแบบว่าหยิบกินไปถุงหนึ่งความจริงต้องจ่ายยี่สิบถูกไหม
คือไอ้ป้ายสิบบาทที่ปักเอาไว้เนี่ยมันเป็นเอาไว้สำหรับขายสับปะรดแบบหัว
แต่ที่เขากินคือมันที่มันปอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแล้วเขาก็บอกว่า
วันนี้แกโดนรถชนนอนปางตายให้ฉันส่งนครนายกฉันไม่ได้แกล้งนะ
ขับไม่เกินแปดสิบเพราะกระทรวงสั่งมา
และก็ไม่ผิดถ้าจะขับ ห้าสิบ หกสิบ เพราะไม่เกิน แปดสิบ
ขอให้ตายอย่างสงบนะแฮชแท็กไม่ได้จดจำแต่ไม่เคยลืมใครทำอะไรไว้
ทีนี้ค่ะมันก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
โดยทางด้านนายแพทย์วิโรธรัตนอมรสกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายก
ก็แถลงข่าวนะคะ บอกว่าคนที่ขับรถพยาบาลนายสงกรานต์ธรรมทรัพย์
รวมถึงเป็นคนที่โพสต์ข้อความเนี่ยล่าสุดได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นพนักงานขับรถแล้ว
แล้วก็ได้มีการเรียกพยาบาลที่อยู่ในรถวันเกิดเหตุนั้นน่ะมาสอบนะ
แล้วก็ให้การบอกว่าการเคลื่อนย้ายนายสมปองสุวรรณวงศ์อายุ ห้าสิบเก้า ปีที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะ
ก็เป็นไปตามระยะเวลามาตรฐาน รวมถึงผลจากวิทยาศาสตร์
เรื่องการใช้ความเร็วดูเรื่องระยะเวลามันก็เป็นไปตามมาตรฐาน
คือระยะทางจากโรงพยาบาลบ้านนามาถึงโรงพยาบาลนครนายกเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วดูนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที อ๋อ เออ อันนี้ ค่ะ สามสิบ สามสิบเอ็ด นาที

อันนี้คือเขาไปดูเขาไปดูตารางตารางย้อนหลัง

ซึ่งนายสมพงศ์ฉิมมา
พื่อนของคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
นายสมปองเขาก็มีอาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลง
แล้วก็เก็บค่าที่ขายของให้กับวัด
แล้วแต่ว่าวัดไหนจะมีการจัดงาน
ทีนี้พอรู้ว่านายสมปองประสบอุบัติเหตุรถชน
จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวก็รู้สึกตกใจนะ
แล้วยิ่งเห็นข่าวจากโลกโซเชียลมีเดียก็สงสาร
เพราะเท่าที่รู้จักนายสมปองเนี่ยนะคะ
ก็นายสมปองก็ไม่ได้เป็นคนโมโหร้าย
หรือว่าไม่ได้ไปมีปัญหาไปมีเรื่องมีราวกับใคร
ส่วนเรื่องของคนขับรถพยาบาลไปมีปัญหานายสมปองนั้นเนี่ย

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
แล้วเรื่องที่ไปโพสต์เฟซบุ๊คว่ามีปัญหากันกับเงินสิบบาทเนี่ย

ทางเพื่อนคนเจ็บเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ส่วนทางด้านพี่สาวของนายสงการธรรมทรัพย์

พี่สาวบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องจากทาง เฟซบุ๊ก ที่เขาแชร์แชร์กันแล้วก็พยายามจะติดต่อหาน้องชายต

ก็ยอมรับตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วพี่สาวก็เห็นใจน้องชายด้วย
คือคุณผู้ชมหลังจากที่คนขับรถ ฉุกเฉินคนขับรถพยาบาลเนี่ยนะคะได้ลาออกจากงานแล้วเนี่ย

ผมกราบขอโทษสังคมอย่างจริงใจผมเสียใจที่สุด
ตอนนี้อยากเข้าไปคุยกับครอบครัวของเขาของคนเจ็บเพื่อขอโทษ
ผมขอลาออกจากงานแล้วครับเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากเพจที่นี่นครนายกนะคะ